เจอหน้าใบตองแบบนี้แน่นอนว่ามีของดีของเด็ดของอร่อยมาฝากนะคะ
วันนี้ใบตองจะพามาทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยลุงป้า

เขาบอกว่าเป็นต้นตำรับแบบก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแท้เลยนะจ๊ะ
และที่สำคัญร้านนี้ยอดขายของเขาเหยียบแสนต่อวัน
และไม่ได้มีแค่เมนูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่เด็ดเท่านั้น
เขายังมีกากหมูสูตรเด็ดของเขาอีกด้วย

ที่เห็นลูกค้ามาต่อคิวรอกินก๋วยเตี๋ยว
เป็นแถวยาวขนาดนี้เนี่ยครับ

ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยลุงกับป้าพุทธมนตรสายสามเขาขายมามากกว่าสามสิบปีแล้วล่ะครับ
เรื่องความอร่อยไม่ต้องพูดถึงแต่เดิมเนี่ยเป็นร้านเพลิงเล็กอยู่ริมถนน
ขายดิบขายดีจนขยายร้านเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นในปัจจุบันนี่แหละครับ
ส่วนวิธีการมาร้านลุงกับป้าก็ไม่ยากเลยล่ะครับ
เข้าทางถนนบรมราชชนนีตัดเข้าถนนพุทธมนตรสายสามขับตรงเข้ามาประมาณห้ากิโลเมตร
สังเกตโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ร้านจะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลนั่นเองครับ
บุกมาหลังร้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่คริสเปิดร้านมากี่ปีแล้วก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยลุงป้า โอ้ขายมานานมาก แปลว่าเมนูคือต้นตำรับเลย สูตร นี้คือมาจาก ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวอะสามสิบปีครับ ใช่ครับเมนู นี้
สุโขทัยเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ ค่ะ อ๋ อ มาจากสุโขทัย แต่เป็นสูตรของพ่อกับแม่เลย ลุงกับป้าเลยครับ
แปลว่าตอนนี้มีสาขาที่อื่นด้วยไหมคะ มี ตอนนี้มีสามสาขา มีที่ไหนบ้าง ทองหล่อ เพชรเกษมหกเก้า พุทธ มณฑล สาย สาม นะคะ ปัจจุบันยอดขายต่อวันประมาณ มีครับมีมี สามสาขาทองหล่อเพชรเกษมหกเก้าแล้วตัวหลักเลยคือพุทธ มณฑลสาย สาม
เท่าไหร่ หกหมื่นห้าถึงเจ็ดหมื่นวันธรรม
แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะ
ใช่เสาร์อาทิตย์มันก็เฉลี่ยพันกว่าชาม

ลูกค้าเห็นว่ามารอคิวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด
ตั้งแต่เจ็ดโมงและอะไรที่เป็นแบบจุดเด่นของร้านที่ทำให้ขายดี
จุดเด่นของร้านเลยนะฮะซิกเนเจอร์ของก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือ

วันหนึ่งกากหมูจะใช้สองร้อยกิโล สองร้อยกิโลนะฮะ

มันจะต้องเด็ดแน่เจ้ากากหมูเนี่ย
ราชากากหมูจะเป็นยังไงอยากรู้แล้วสินะ

การเจียวกากหมูของที่ร้านหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ ไป ครับผม
วันนี้น้องใบตองเลยขอโอกาสพาคุณผู้ชมไปดูขั้นตอนการทอดกากหมู
ซึ่งเป็นทีเด็ดของร้านนี้กันหัวใจหลักนั่นก็คือ
หนังหมูติดมันและกระเทียมขั้นตอนการเจียวกากหมูเนี่ย
เขาก็จะแบ่งเป็นสามขั้นตอนซึ่งขั้นตอนแรกจะต้องต้มหนังหมู
ให้สุกเสียก่อนจากนั้นนำหนังหมูมาเคี่ยวกับน้ำมันหมู
ทิ้งไว้อีกหนึ่งวันให้ทั้งกากหมูและน้ำมันเย็นตัวลง
ขั้นตอนที่สองเทน้ำมันออกมาเคี่ยวกากหมู
ในปริมาณน้ำมันที่น้อยลงพอกากหมูมีสีเหลืองได้ที่แล้ว
ก็ตักกากหมูขึ้นมาพักไว้ส่วนขั้นตอนสุดท้าย
นำกระเทียมลงไปเจียวคลุกกับกากหมูที่ยังร้อนอยู่
ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเป็นการทำให้กระเทียมไม่ไหม้
และมีสีสันเหลืองน่ารับประทานนั่นเองล่ะครับ โอ้โหน่ากินมากเลยอะ
อันนี้คือเจียวแบบใหม่ร้อนขึ้นมาเลยนะคะทุกคน ใหม่ใหม่ทุกวันครับ
ว่าหอมมากเลยอะ หอมโหขอหนูชิมเลยได้ไหม ชิมในนี้นะ อ่า ได้เลยครับ ครับครับ
กรอบมากพ่อ ราชากากหมูเลยนะร้านเนี้ย ครับ
ที่คิดเขาเคลมเอาไว้แล้วพ่อจ๋ากากหมูอย่างเงี้ยมันมีหมดก่อนที่ลูกค้าจะมาไหม
ก็มีทำสำรองไว้ตลอด ครับ ทำตลอดเวลา แล้วนอกจากกากหมูที่ขายเป็นถ้วยๆอย่างเงี้ย
มีเมนูอื่นไหมคะ อ๋อเหรอ ขายดีนะ ก็มีกะเพรากากหมู ครับ ครับ
งั้นก่อนที่หนูจะได้ชิมหนูขออนุญาตบุกไปทำกะเพรากากหมูนะ ครับ
ไปพ่อเดี๋ยวหนูอยากรู้ว่าอร่อยเด็ดขนาดไหนไปค่ะ
โอเคพ่องั้นเดี๋ยวเริ่มเลยพริกอันนี้ใช้พริกอะไรคะ
จินดาฮะ ผสมพริกสวนครับ ใส่เลย ใช้พริกจินดานะคะ ตั้งน้ำมันก่อนใส่ จ้า
พอใส่เลยโอ้โห ซูซ่ามาก น้ำพริกเผา พริกเผา เผานิดหน่อย
ตามด้วย หอยค่ะปรุงรสจ้า แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว
เท่านี้แหละครับ น้ำลายไหลน้ำลายไหล อ่าผัดเสร็จปั๊บนี่
พระเอกกากหมูลงไป อุ้ยสีน่าทานมากเลยอะเติมน้ำด้วยนะครับ
มีการสำลักเล็กน้อย อ่าสุดท้ายตบด้วยใบกะเพราจ้า
ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องใบตอง
รสชาติจะเด็ดและอร่อยขนาดไหนต้องถามน้องใบตองเองแล้วล่ะครับ
ต้มยำ ถูกต้อง
เส้นเหนียวนุ่มอันนี้หมูเด้งใช่ไหม ใช่ค่ะ
มากเลยอะมันมีความเป็นแบบหมูเด้งที่ไม่ได้ดูเป็นลูกชิ้นเกินไปอะ
มันยังมีความหมูสับให้เคี้ยวนิดนึงอะ
ไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยอะ มันมีเค็ม มีเปรี้ยว มีหวานแล้วเผ็ดนิดนิด
โอ้โหตายตายอะ มาเกี๊ยวเกี้ยวค่ะ
ข้างในเป็นหมูเหมือนหมูเด้ง หอมน้ำมันงา ใช่ค่ะ ใช่
เกี้ยวทำเองด้วยไหมคะ หมูเลิศมากเลยอะที่เนี่ย ทำเองค่ะ
มาที่เมนูนี้ ใช่ เกิดมาไม่เคยกินกะเพรากากหมูเลยอะ
แต่ส่วนตัวเป็นคนชอบกินกากหมูมากนะ
อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เลยอะเหมือนแสงออกปากอะ
นึกรสชาติของกะเพรากลิ่นของกะเพราความเผ็ดความจัดจ้าน
ที่มันซึมอยู่ในกากหมูอะมันมีความแบบกึ่งกึ่งกัดแล้วแบบกรอบกรอบ
แต่ว่าฉ่ำๆไปด้วยรสชาติของกะเพราอะ เลิศ
คุณหญิงเข้ามาทำตรงเนี้ยได้ยังไงคะ เข้ามาทำเพราะโควิดเลย
อ่า ธุรกิจของหยินปิดตั้งแต่โควิดรอบแรก และไอ้ระหว่างทางตรงเนี้ยค่ะ ค่ะ
มาช่วยกันทำร้านก๋วยเตี๋ยวไหมนู่นนี่นั่นหยินก็แบบอะได้
เราคิดแค่ว่าในใจอะรีโนเวทร้านเฉย ๆแค่นั้นจบ อะแค่นั้นพอ
แล้วพอได้เข้ามาทำจริงแล้วอะ มันเป็นเส้นบาง

ปกติคบกับพี่คิดมาไม่เคยทะเลาะกันเลย

ทะเลาะกับพี่คิดเรื่องนี้หนักมากเพราะเรื่องที่หินละลาบละล้วงการถามเรื่องการเงินเนี่ยแหละ
แต่ถ้าจะให้หญิงทำระบบอย่างที่บอกจะให้หญิงทำทุกอย่างในนี้
มันจำเป็นที่หญิงจะต้องรู้ทุกอย่างไม่ว่าจะต้นทุน เงินออกไปไหนกำไร marketing ทำยังไง
คือหยินไม่ได้คิดว่าอยากจะละล่าละล้วงหยินต้องเปลี่ยนเขาทั้งหมด

เปลี่ยนระบบทั้งหมดเพื่ออยากให้ตรงนี้มันดีขึ้น
หยินก็ถามเขาแมตช์สุดท้าย เธอจะให้เราทำไหม ว่า
ถ้าเธอจะให้เราทำเราขอทำในส่วนของเรา แล้วเธอทำเรื่องอาหารเราไม่ยุ่ง

เขาบอกว่าขายดีถึงขั้นว่าคุณหญิงเองเป็นด่านหน้า
คำไหนที่มันแบบทำให้เราแบบไม่ไหวจริงอะ
คือมันจะมีจุดเริ่มต้นที่เคยขอคุณแม่ปิดร้านสองวัน
ก็ไม่ได้ผิดคุณแม่ห่วงลูกค้า
กลัวปิดแบบที่ลูกค้าไม่รู้

ผลเสียมาเยอะกว่า

ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ที่ ทุกคนเห็น ค่ะ

แต่ตอนเช้าที่จะต้องมารับคิวลูกค้าต่อ

ให้แม่อยู่ฝั่งนี้คุณพี่คิดอยู่ฝั่งนี้

หญิงก็ช็อกปึ้ง ร้องไห้

ก็ต้องทำต่อไปในภาวะที่มันกดดันมาก
ถูกแล้วก็น้ำตาไหลไหลไหล

หยินโดนแบบนี้หลังเลิกงาน

ปิดสองวันเพื่อรีโนเวทร้านให้เสร็จ
ทำให้เสร็จเป็นอย่างอย่างไป ให้เสร็จเป็นอย่างอย่าง
พอหลังจากนั้นปัญหาก็เริ่มน้อยลง
คิดว่าแก้ไปทีละปัญหาที่เจอมา

พยายามทำให้ปัญหามันน้อยที่สุด
ตอนนี้คุณหญิงเข้าดูที่ร้านได้กี่ปีแล้ว?
หญิงเข้าดูที่ร้านมาได้หนึ่งปีค่ะ

เรียกได้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ลุงกับป้าพุทธมนตรสายสามเนี่ยครับ

ที่ขายดิบขายดีได้แบบนี้
ส่วนหนึ่งก็ได้ลูกสะใภ้คนเก่ง

จัดการระบบและการบริหารงานต่าง

ชีวิตลุงกับป้าก็ผ่านอะไรมาไม่น้อย

ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกันดีกว่าครับ
คุณลุงคุณป้าก่อนที่จะมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวเนี้ย

แล้วก็ส่วนขนมบำคองกับ ค่ะ

พอดีช่วงนั้นแบบเศรษฐกิจไม่ดี ค่ะ
ช่วงฟองสบู่

ก็เลย เบนเข็ม

ครั้งแรกเลยไปอีสาน

ทุ่มรถเขาก็วิ่งวิ่งอย่างนี้เราก็วิ่งมาเขาก็

ตัดสินใจ ไหนๆก็โดนฟ้องแล้ว ก็ไปพูดกับธนาคารธนาคารเขาก็เออเอา
ประนอมเนี่ย ก็เขาเนี่ยตัดสินใจขายบ้านไปสี่แสน
แล้วตอนนั้นเงินก็น้อยแล้วเราประทังชีวิตด้วยอะไรอะคะ
ทั้งชีวิตด้วยก็กินตามมีตามเกิดไข่ต้มอะ
กินไข่ต้ม กินในรถ
ใช่มีรถสามคนอ่าสามคนแม่ลูก
คนพ่อแม่ลูก กินไข่ต้มเขาน้ำตาเลย
เงินก็ไม่มีสงสารลูกไหมจริง
ก็สงสารนะแต่มันก็ผ่านไปได้
ผ่านมาได้เนอะด้วยกำลังใจที่ดี กำลังใจที่ดี
จุดเริ่มต้นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยลุงป้านี่ได้มายังไง

เป็นสูตรของคุณแม่เลยเหรอ
สูตรของคุณพ่อมาจากสุโขทัย
ช่วยกัน ตัดสินใจขายตอนไหนตรงไหนตอนแรกเลย ช่วยกันช่วยกัน

จอดรถขวางขวางได้สี่ห้า
วันแรกเหรอ?

ได้ที่คือรู้จักกับคนที่ทำงานโรงพยาบาล อ๋อ

ขายก๋วยเตี๋ยวแต่ก๋วยเตี๋ยวมันก็พอเริ่มต้นนี่นะ
มันก็รสชาติมันก็ใช้ได้เนอะ
มีไม่มีเตาแก๊ส

ยังยังขายแบบเตาถ่านอยู่เลย อ๋อลืม

บอกกากหมูเรากินที่สุโขทัยใช่ไหม

เราทำกากหมูใส่ก๋วยเตี๋ยว

ก็เลยขายดิบขายดีมาจนถึงทุกวันนี้

ถ้ารสชาติใช้ได้ก็มาอุดหนุน

ปีที่แล้วกับการบอกต่อมันอาจจะไม่ได้มีการลงโซเชียล

อะไรเลย ค่ะหนูถามนิดนึงพ่อกับแม่
ภูมิใจไหมเดินทางมาถึง ทุกวันนี้ ภูมิใจนี่มาถึง

ว่าจะมาทานได้ที่ไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมง

หกเก้า ก็แปดโมงครึ่ง เหมือนกัน อ่า ค่ะ

ขอบคุณคุณลุงกับคุณป้านะคะ หลาย ๆ คนน่า
จะได้แบบแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตนะแบบ